คุณผู้ชมค่ะกลับมาเบรกนี้ค่ะมาที่หนุ่มแซคชุมแพรกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
ออกซิงเกิ้ลใหม่มาสุดสุดปุ๊ดคืออะไรอะ

จังสี่จังสี่มันสุดจุดสุดอย่างนี้
นอกจากมีผลงานเพลงแล้วค่ะมีผลงานพิธีกรด้วยนะ

แล้วก็หนุ่มแซคนะเห็นมีผลงานเพลงต่อเนื่องแบบนี้
ใช่ว่าจะได้รับผลกระทบจากโควิดนะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่างานคอนเสิร์ตงานจ้างเนี่ยบอกเลยว่า
แต่ว่าก็ยังแบบว่าถูไถกันไปได้
งานเนี่ยเจ็ดวันเลยก็มีงานพิธีกร

ส่วนเรื่องหัวใจหลายคนโอ๊ยลุ้นเหลือเกินนะคะว่า

บอกว่าพี่ครับผมขอมีตังค์เก็บเนี่ย

อันนี้ยังไม่มีครับยังไม่รู้สิครับ

ยังไม่รีบดีกว่าครับเพราะว่า
ขอเก็บเงินได้ประมาณสัก
ที่คาดหวังไว้นะสักสามสิบล้านนะครับ

เริ่มเริ่มเริ่มเริ่มเริ่มเก็บตังค์นะครับ
เพราะว่าก็เพิ่งซื้อบ้านไปครับ

หล่อเลี้ยงงานคอนเสิร์ตที่หายไปครับผม

อันนี้ก็น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม

ใช่ครับอันไหนที่พอช่วยได้ก็

ครับผมยังไงก็ขอฝากรายการนะครับ

ทุกวันเสาร์นะครับเวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ
และพรุ่งนี้นะครับเจอกับผมได้ใน
กินล้างบาง

กินล้างบางนะจ๊ะ พรุ่งนี้เจอกันค่ะคุณผู้ชม